ที่ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูลนั้น
บังคับใช้เป็นกฎหมายหลักของประเทศ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็เข้าสู่ฉบับที่ ยี่สิบ แล้วครับ

เมื่อเกิดวิกฤตหรือว่าเกิดปัญหาทางการเมือง

ว่าปัญหาเกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญนะครับมักจะมามักจะมีการฉีกรัฐธรรมนูญฉบับเดิมแล้วก็มีร่างฉบับใหม่ขึ้นมาบังคับใช้แทนนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูพ
ของเรานะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ใช้กันอยู่นั้นมีการวางโครงสร้างของประเทศไว้อย่างไรบ้างครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับที่ ยี่สิบ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
ถูกตั้งฉายาจากผู้ร่างว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
เนื่องจากได้คิดวิธีป้องกันการทุจริต
และหากลไกต่างมาอุดรอยรั่วนี้ไว้อย่างแน่นหนา
ปรับแต่งให้เหมาะสมกับวัฒนธรรม
และจารีตประเพณีของไทย
เพิ่มอำนาจขององค์กรอิสระและศาล
ให้เข้ามากำกับดูแลรัฐบาลมากขึ้น
หลังได้รับบทเรียนมาแล้วมากมายจากในอดีต
ประการสำคัญที่ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
แตกต่างออกไปจากทั้ง สิบเก้า ฉบับ
ก็คือแนวคิดเกี่ยวกับระบบเลือกตั้งที่ไม่เหมือนใครในโลก
ด้วยการปรับสัดส่วนสอสอห้าร้อยคน
ให้ประชาชนกาบัตรเลือกผู้สมัครหนึ่งคนสำหรับทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
แล้วนำคะแนนที่นับได้ไปคำนวณหาสัดส่วนปาร์ตี้ลิสต์ที่เหลืออีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
วิธีนี้มีแนวโน้มจะทำให้ผลการเลือกตั้งที่ออกมา
มีพักการเมืองขนาดกลางได้ที่นั่งเพิ่มขึ้น
แต่จะลดจำนวนที่นั่งของพักการเมืองขนาดใหญ่
จนทำให้คอการเมืองฟันทงได้ว่า
หน้าตาของรัฐบาลที่จะออกมาภายใต้ระบบเลือกตั้งใหม่
ประเทศไทยมีแนวโน้มจะได้รัฐบาลผสม
ที่มาจากหลายกลุ่มการเมืองอย่างแน่นอน
ปัญหาของการทำให้การเลือกตั้งเหลือคะแนนเดียว
ข้อแรกเมื่อกี้พูดไปแล้ว นะครับ ค่ะ
คือมันทำให้ประชาชนซึ่งเคยมีสิทธิ์ในการเลือกพรรคนะครับ
ที่อาจจะต่างไปจากการเลือกผู้สมัครแบบแบ่งเขต
ตรงนี้จะหายไปอันนี้คือข้อแรกนะครับ
แล้วการหายไปด้วยเหตุผลว่า
เพื่อให้ประชาชนเลือกตั้งง่ายเข้า ฟังไม่ ค่อยขึ้น มันไม่ใช่
เพราะประชาชนถ้าอยากเลือกผู้สมัครแบบแบ่งเขตและแบบพรรค
เป็นแบบเดียวกันประชาชนเขาคิดเองได้
ที่มากไปกว่านั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ยังกำหนดให้สมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการสรรหาของคอสช.
จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน มีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญไปอีกหลายปี
พร้อมกำหนดให้รัฐบาลชุดใหม่ต้องเดินตามกรอบที่
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติวางไว้ เพื่อเป็นเป้าหมายในการพัฒนาประเทศทำให้คสช.
คงมีอำนาจกำกับรัฐบาลได้ต่อไป จุดนี้เองที่ทำให้นักวิชาการส่วนหนึ่ง
มองว่าเป็นจุดอ่อนของรัฐธรรมนูล
ซึ่งจะทำให้ได้รัฐบาลผสมที่ไร้เสถียรภาพ
แถมยังเปิดโอกาสให้มีนายกรัฐมนตรีคนนอก
ตามที่แม่น้ำห้าสายได้ปูทางเอาไว้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน